พอพีมจบมหกใช่ไหมคะก็เริ่มมหาลัยปีหนึ่งก็เริ่มป่วย
เอาอีกแล้ว นี่แหละอันนี้แหละที่อีกโรคหนึ่ง ปีหนึ่งปีหนึ่งเทอมเทอมสอง เริ่ม เริ่มป่ เทอม สอง เริ่มป่

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากที่เคยมีมีบ้านมีรถแล้วนะฮะ
ผ่อนบ้านผ่อนรถน่าจะใกล้หมดแล้วด้วยตอนนั้นเป็นสิบปีแล้วเนาะ ใช่

ไม่ลดลดขายเลย
ในขณะนั้นดาวราหูโคจรมาทับพระจันทร์
ดาหูทัพพระจันทร์เนี่ยคือ อารมณ์จิตวิญญาณกายเนื้อของคุณแอน
ก็ถูกเงากรรมเล่นงานอีกรอบหนึ่ง

หรือว่ามันเกิดไม่สบายเกิดเป็นอะไรบอกอาการ

อืม คือเรายังแข็งแรงปกตินี่แหละว่าดวงของคนลักษณะอย่างเงี้ย ลมเพลลมพัด

ไหนพี่แอนเหตุการณ์มันเป็นยังไงพี่?

เคยคิดว่าก็มีเพื่อนชวนไปเวียดนาม

วันนั้นก็เกิดเพิ่งจะฟื้นไข้

กตังค์แล้วเนี่ยเพราะเงินเงินของเวียดนามหมดละ ทีนี้พี่ก็เลยบอก เหรอต้องไปแลกอีกเหรอครับผมต้องเอา ยู เอส ไปแลกแลกทำไมกันนี่ไงนี่ก็

แล้วความที่เราบอกว่าเอาตรงนี้สิคือไอ้ตรงเนี้ยเราไม่คิดว่าเขาจะเผาให้พวกสัมภเวสี คือเข้าใจไหมคะคือหน้าร้านเนี่ยเขาจะนั่นแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าอุ๊ยขอโทษขอโทษขอโทษขอโทษเงี้ยขอโทษขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจขอโทษนะขอโทษนะ ใช่ใช่แล้วเราคือเป็นเงินกงเต็กอย่างเงี้ยเหรอพี่
ที่เราคิดว่าเล่น ใช่ที่เราเราไม่คิดไงคะเพราะว่าเราเห็นว่าเด็กอะเดินขายหอย

ไอ้เงินนั้นมันยังเป็นแผ่นอยู่มันยังไม่ได้แบบ
ไม่ได้เหมือนโดนมันมันไม่ได้โดนเผา

ขาก็ไม่ขาก็แข็งเดินไม่ได้เลย

เฮ้ยทำไมขาฉันเดินไม่ได้ทำไมมันเจ็บทำไมแบบ

เวียดนามก่อน ค่ะหมอที่นามเขาก็บอก

พอฉีดไปได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง

แม่ทำไมมันฉีดยาเข้าเส้นทำไมแม่ไม่หายสักที

ยาก็กินอะไรก็กินก็ไม่หาย

ไม่ได้คิดอะไรละนี่เขาก็เลยชวนเลย

แม่ลองไปที่นี่ดูไหมทำไมแม่ไม่หาย

ดงว่าทางนี้เขาไปดู ไม่ค่ะ เปล่าน้องสาว
เขาทักก็เหมือนกับว่าเขาทักน้องสาวมา

เงี้ยอะป่ะ เป็นคนมีสาระ

คนแม่ลูกไปหมดเลย ไปถึงเขาก็ไม่ได้ทัก

เราก็ดูแล้วก็คือเราเป็นคนที่แบบ

แต่เราก็เออมองในใจเราก็ถามว่า

ก็คือนั่งนิ่งๆพอเราพูดว่า
จะกลับละ เขาก็เดินลุกขึ้นมาเลย
มาหาจับที่มือเรา

นานมากประมาณยี่สิบนาทีไม่พูดเลยนะคะ

เราก็คำถามในใจแล้วก็บอก

คือแล้วทำไมจะเดินไม่ได้ตลอดชีวิต

มีแต่เหมือนกับว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่
คือ จริงๆแล้วเรา ไม่ค่อยเจอ ใช่ ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอ เอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆมาถึงละ
เมื่อกี้พ่อหมอรักเขาก็ทักขึ้นมาก่อนว่าดวงแบบนี้แหละลมเพลลมพัด
อย่าพูดไปเรื่อย อย่าแบบว่าอย่าไปทักอะไรเห็นอะไรต้องปิดประตู อย่างเดียวอืม
วันนี้คุณมาเจอหมอลักษณ์แล้วเพราะหมอลักษณ์ตามดวงอะไรเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้
เรื่องนี้ตั้งแต่ทำรายการมาหรือตลอดการเวลาที่ผ่านมา
ผมก็ไม่เคยบอกหรือว่า แบบให้คนเชื่อนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ผมก็ไม่อยากที่จะไป
ทำให้สิ่งนี้เป็นประเด็นนะคุณแอนหมายถึงว่า สิ่งใดที่เราไม่รู้ มันเป็นปัจจัตตัง
ผู้รู้พึงรู้ด้วยตน อย่าพยายามขยายความลับนั้นให้แก่มวลชนเพราะเขาจะเกิดความกลัว
จะมีโอกาสหายไหมเพราะว่านี่ผ่านมาหกปีแล้วเจ็ดปีแล้วหมดเนื้อหมดตัวก็แล้ว
คืองี้นะถ้าวันนี้เจอคุณแอน แบบว่าเพิ่งเจอแบบยังไม่ได้รักษาทางการแพทย์ที่มีการตัดผ่าเผลอเลยนะค่ะ
ผมมั่นใจหายได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะผมจะรู้ว่าหนึ่งอายุรเวทที่เขารับการครอบจากครูหมอสายนวดแผนราชสำนักมือหนึ่งของประเทศไทย
คือใครเรารู้เลย เรารู้ว่าอยู่ที่ไหนไปหาท่านมือท่านไม่ใช่มือธรรมดาหมอนิ้วเพชรเข้าใจไหมรับครอบจากครูหมอในสายของสมาคมแพทย์แผนไทย อืม
เรารู้ ที่เขาจะแล้วเขาเรียนวิทยาศาสตร์การแพทย์ ที่เขามีวิชาสองไปหาเจ้าคุณหมูวัดทรงธรรมสามหรือหลวงพ่อเจริญวัดโนนสว่างอุดรธานี อืม อืม
ทีเดียวก็หายเพราะผมเคยเห็นคนหามไป

เราไม่ได้ไม่ แน่ใจ แต่ก็ น่าจะดีขึ้นนะเพราะว่านี่ก็เดิน ได้ได้ ตั้ง เยอะ เดินได้ แล้วตอนแรกเดินแทบจะ
ที่มันยังกดลงลงพื้นไม่ได้
ไม่ได้ ใช่แต่ข้างหน้าเนี่ยมันลงแล้วมันจะเหลือแต่ส้นเท้าประมาณขนาดเนี้ย
ขอเตือนสักนิดนึงราศีไหนในปีนี้ มีเกณฑ์จะป่วยหนัก
ราศีสิงศ์จากนี้จนถึงประมาณปลายปีสองพัน
ราศีพิจิกจากนี้จนถึงประมาณกลางปีสองพัน
จะเป็นห่วงเวลาที่มีโอกาสจะโดนกรรมเก่าให้ป่วยหนักเจ็บหนัก
แต่ถ้าเกิดใครโดนไปแล้ว ก็ถือว่าได้ลดทอนเหตุเพศภัยหรือกรรมลงไปครึ่งหนึ่ง
จากนี้ต้องหนึ่งประกันชีวิตประกันสุขภาพออกกำลังกายดูแลตัวเอง
แล้วจะไปไหนมาไหนก็ให้หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้คุ้มครองประจำตน
เราเป็นชาวพุทธนอกจากมีคุณธรรม
นอกจากพระในใจแล้วควรจะมีของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พอที่จะหาได้ไว้ติดตัวประจำตน
ตอนนั้นที่แม่เป็นก็ต้องกลับไปออกเข้าโรงพยาบาล
ผ่าตัดลูกๆเป็นยังไง เครียดตามไหม ก็ นอน
เครียดตามครับเครียดตามว่าค่ารักษาพยาบาลจะมาจากไหนแล้วก็
ไปกลับครับไปกลับโรงพยาบาลไปทำงานเสร็จกลับโรงพยาบาลทำงานเสร็จกลับโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
โรงพยาบาลเนี่ยอยู่ศรีลม แล้วบ้านเราอยู่รังสิต

ก็ต้องไปกลับ โรงพยาบาลบ้านอย่างเงี้ยเข้าแล้วครับ ครับผมตอนนั้น ตอนนั้นพีม เข้าวงการหรือยัง เริ่มเข้าแล้วก็เลยได้จาก
ที่อะในวันที่แม่ไม่สบายราย ได้นั้นหายไปแต่พิมต้องเป็นเป็นเสาหลักของบ้าน แทน เรียนด้วยไหม อืม ครับใช่ ครับเรียนด้วยครับ เรียนด้วยทำงาน
ด้วยครับ ตอนนั้นนะครับก็คือมีเดินแบบครับแล้วก็มีหนัง มีภาพยนตร์เข้ามาแล้วก็มีละครเข้ามาครับ หน้าที่ตอนนั้นทำอะไรบ้าง อืม เพราะ ฉะนั้นอืม เดือนหนึ่ง ต้องหาเงินเท่าไหร่ถึงจะพอค่าใช้จ่าย
ตอนนั้นนะครับตอนนั้นคือ มันไม่ได้รวมเป็นเดือนครับ
คือได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปอย่างนี้ครับเหมือน ชีวิตเป็นวันต่อวันครับ คือ
คือมันจะไม่เห็นเงินก้อนไงคะพอพอรับปุ๊บเราก็ต้องจ่ายรับปุ๊บจ่าย
เพราะมันมีส่วนที่เราต้องจ่ายอีกเยอะมาก
น้องน้องสาวเรียน เรียน เป็นหลัก แล้วก็ ดูแล แม่อยู่เป็นเพื่อนแม่ เรียน ค่ะ ค่ะ ค่ะ ครับ ครับ
ส่วนพี่พีมเนี่ยก็คือเป็นเสาหลักเรียนด้วยทำงาน เรียนด้วยทำงานด้วยดูแลแม่ด้วยครับ

ผมคิดแค่ว่า ขนาดแม่ยังเลี้ยงดูเราได้เลยทำไมแค่ในเรื่องแค่นี้ทำไมเราจะเลี้ยงดูเขาไม่ได้บ้าง
แต่สิ่งที่น่าชื่นใจอะไรรู้ไหมคะลูกมดจ๋าน้องพีมเรียนตัวสุดท้ายแล้ว
จะจบแล้ว อาจจะช้ากว่าคนอื่นไหม ครับ
ช้ากว่าครับเพราะว่า ตอนนั้น drop ไป ใช่ครับเพราะตอนนั้นแม่ป่วย แล้วเอาเงินมารักษาแม่หมดแล้วก็ไม่มีเงินเรียนครับ drop ไปปีน้องเทมก็ต้อง drop อ๋อ drop ไปเลยเหรอ
ก็เลยต้อง drop ไว้ ไม่มีค่าเทอม
ตอนนั้น เดินแบบโอเคแล้วมันก็ได้เงินหลักหมื่นแล้ว แต่หมื่นนึงสำหรับค่ารักษาพยาบาลถือว่าเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยมาก

แสนห้าต้องเดินแบบเท่าไหร่กว่าจะได้สองแสนห้า
วันที่ตัดสินใจบอกเราหยุดเรียนก่อนเอาเงินที่ได้ทั้งหมดมารักษาแม่ก่อน

ไม่น้อยใจครับ รู้สึกสนุกครับ ตอนนั้นคือทำงานทุกวันเรารู้สึกสนุก happy เจอผู้คนอะไรเงี้ยครับ
ก็คือทำงานเสร็จซื้อข้าวแถวบางรักครับ เข้าโรงพยาบาลให้แม่ทาน แล้วรู้สึกเออมีความสุขดีเนาะอะไรเงี้ยครับ

ยายยายก็มาหาบ้างอะไรอย่างนี้ครับคือเป็นครอบครัวที่รักกันครับเป็นครอบครัวที่ดูแลกันแล้วก็ ไม่เคยทอดทิ้งกันครับมัน
ก็เลย มีความ สุขแล้วก็เข้มแข็งขึ้นมา มันเลยเข้มแข็ง
คือจำได้เคยเห็นน้องพีมเสร็จรายการปุ๊บเขาก็มาออกรายการ แล้วก็เอาข้าวกล่อง บอกเดี๋ยวไปกินที่ต่อที่โรงพยาบาลแล้วครับ ทำไม
ทำไมไม่มีเราก็นึกว่า เขาจะมีเงินรายได้เหลือเยอะเนาะ เขาบอกเขาจะต้องเอาไปฝากที่แม่

ถ่ายละครเสร็จเอาเข้ากองกลับบ้านตลอด

ทุกสิ่งทุกอย่างตอนที่เขาไม่สบายทำทุกอย่างให้แม่หมด
ทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณแม่แล้วตั้งแต่แม่ยังเดินไม่ได้

จนวันนี้แม่เริ่มเดินได้แล้ว ครับ
ในใจแอบดีใจไหมวันที่แม่ลุกขึ้นมาเดินได้
ดีใจครับดีใจที่ไม่ต้องนอนอยู่อย่างนั้นนะครับ
ก็คืออย่างผ่าตัดเสร็จเงี้ยครับหมอให้นอนทางขาอย่างเงี้ยครับ
นิ่งค่ะเป็นเดือนอยู่แต่บนเตียง
คือไม่ให้ลุกไม่ให้อะไรเพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวเหล็กมันจะเคลื่อนหลุด
ตอนที่แม่นอนอยู่บนเตียงหน้าที่คุณทำอะไรบ้าง
เอาโถฉี่ครับ มาให้แม่เอาตัวดันขึ้นแล้วก็เอาโถฉี่ไปข้างล่าง

ดีอย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้างเห็นแล้วชื่นใจยิ่งกว่าแบบได้ถูกรางวัลที่หนึ่งไหม
ชื่นใจครับรู้สึกดีใจมากครับที่แม่กลับมาเดินได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นพ่อหมอลองดูที่ดวงสิว่าการกลับมาเดินได้จะทำให้คุณแอนได้เข้าวงการอีกครั้งหนึ่งไหม

ทั้งสองคนเลยพอผ่าน กลางกลางปีสองพันร้อยหกสิบหรือปลายปีแล้วนะ ดวงชะตาทั้งสองคนนี้จะเจิดจรัสขึ้นพร้อมๆกันเลย
แล้วดีไม่ดีด้วยบุญกุศลที่ได้เป็นคนกตัญญูนะ ในความที่พีมี แล้วด้วยความเป็น คุณแม่ที่น่ารักแล้วก็รู้จักสอนอบรมเลี้ยงดูลูกแบบนี้ อืม
หลังจากที่ on air ผ่านรายการนี้แล้วอาจจะเกิดการเร่งฟ้าเร่งดินเร่งดวงชะตาให้ที่มันจะช้าไปถึงปีหน้าค่อนๆปีมันอาจจะเร็วขึ้นก็ได้ใครจะรู้ได้

พร้อมที่จะกลับมาในวงการไหมล่ะพี่แอน?
ก็ถ้าเดินได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็พร้อมค่ะ เพราะมันเป็นงานที่เรารักอยู่แล้ว

เพราะว่าบทบาทเดี๋ยวนี้หลายบทบาทบทแม่บท
แล้วช่องตอนนี้ก็เยอะด้วย ถ้าพร้อมพี่แอนกลับมาเลย ใช่ค่ะ
กลับค่ะ หนูแหม่มบอกได้เลยว่าอย่างนี้ทำงานได้

ใช่แล้วผมก็คิดด้วยแล้วผมก็รู้ด้วยว่าไม่มีทางหรอกที่จะไปถึงเวลาที่จะต้องหายสนิท

มันจะมีบทบาทบางบทบาทที่ต้องใช้บทบาทของคนลักษณะการแบบนี้
ที่ต้องเข้ามาแล้วการตกผลึกในอารมณ์ต่าง
คุณแอนที่ผ่านมาเนี่ยแม้กระทั่งบางส่วนบางตอนไปแสดงละครใช่ไหมครับ
ละครตามบทที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยห้าหกเจ็ดปีเนี่ยคุณแสดงละครของชิดเลยนะ
ละครที่เจ็บจริงทุกข์จริงอารมณ์ที่ตกผลึกแบบนี้ถ้าเป็นแสดงละครเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งนะ
โอ้ยไม่ต้องทำอารมณ์เลยฉันผ่านมาหมดแล้วนะ

พิมล่ะพิมล่ะพิมอยากให้แม่กลับมาไหม

เขาบ่นทุกวันเมื่อไหร่แม่จะเดินได้เนี่ยจะได้ไปทำงาน
เอาของเลขมงคลไหม ให้เสริมปุ๊บให้เป็นมงคล
เหรียญลาหูทรงคุดจากนี้นะไว้ประจำตัวติดตัว

เวลาจะเจรจาความกับเจ้านายนะบอก
ขอให้ได้งานเยอะนะนึกถึงแต่เรา
มีละครใหม่ปุ๊บนึกถึงเราทันทีเลย
สุดท้ายไม่ต้องฝากข้อคิดเพราะเราเป็นเด็ก

พี่แอนจ๋าชีวิตเราผ่านมาทั้งหมดแล้ว
มันได้สอนมันได้บอกอะไรเรา
จริงๆเอ่อละครชีวิตก็เรียนมาจนแบบว่า

ทุกบทแล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่า

บางคนที่เขาแบบ

คนในบ้านก็ต้องท้อไปกับเราด้วย

สิ่งที่ผ่านเข้ามานะคะ

เพราะแม่คือคนเดียวที่จะอยู่กับเรา

มีคนเดียวในชีวิตแล้วในโลกนี้ด้วยค่ะ

เจอมาแบบหนักหนาสาหัส

รอยยิ้มไม่ได้เป็นรอยยิ้มของ
ผู้เป็นแม่แต่เป็นรอยยิ้ม

กำลังใจทั้งหมดเนี่ยต่างมีกัน

อาจจะดูง้องแง้งง้องแง้งไปบ้าง
แต่ดูแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่างานนี้

สำคัญเข้มแข็งค่ะเข้มแข็งทั้งคู่

อย่าใช้ชีวิตบนความประมาท

สิ่งหนึ่งวันนี้ในสังคมทุกวันนี้
เราเตรียมตัวสร้างภูมิคุ้มกัน

ที่เราจะเจอเหตุการณ์อะไรแบบที่ไม่ได้คาดคิด

เรายังไม่รู้ว่าดาวดวงนี้จะต้องนับหนึ่ง
แต่เราก็เป็นกำลังใจให้กับดาวสองดวงนี้ที่วันนี้แวะเวียนมาด้วยนะฮะ
คุณแอนเนี่ย เป็นคนเคยถูกคนอื่นกำกับนะ ห้าสี่สามสอง
แล้วทุกคนอยู่ในโลกใบนี้ก็ถูกกำกับด้วยบทอีกอย่างหนึ่งจากผู้กำกับคือคือกรรม
กรรมให้เราสุขให้เราทุกข์สารพัด คุณแอนก็สู้แต่มีอย่างหนึ่งที่คุณแอนเริ่มจะเป็นผู้กำกับ
และกำกับได้ดีก็คือบทบาทในความเป็นแม่ของลูก ทำได้ดีเลี้ยงคนคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นมาได้
บทบาทนี้ยิ่งใหญ่และมีกำลัง ถ้าลูกและแม่ซาบซึ้งซึ่งกันและกันได้
ลูกศรัทธาในความเป็นแม่แม่ชื่นชมในความเป็นลูก แล้วใกล้วันแม่อย่างนี้แม่ของแผ่นดินผู้มีความยิ่งใหญ่
ทุกอย่างจะผ่านไปสลายไปแล้วก็จะเกิดปฏิหารครับ
และวันนี้ขอบคุณดาวของเราค่ะน้องพีมและคุณแม่แอนค่ะ

กลับมาพบกับรายการทอล์กทะลุดาวได้ทุกคืนวัน
พฤหัสบดีทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
คืนนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ดาวของเราในค่ำคืนนี้เป็นไฮโซ ชีวิตนี้ไม่รู้จักขาดจากหมอได้ไหม ผ่าตัดมาตลอดชีวิต ผ่ามาหมดแล้วแถมทำเป็นทัวร์อีกต่างหากแหวนแหวนปวริศาเพ็ญชาติ ชีวิตนางจริงๆบางคนยังไม่
ขอบคุณค่ะ
ชีวิตที่จะต้องเข้ามาหานางเนื่องจากนางมีเงินขนาดนี้
จะต้องผู้ชายจะต้องประมาณไหนประมาณไหน
จำได้เลยอาจารย์ลักษณ์เคยดูดวงไว้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เมื่อปีเกือบสิบปีที่แล้วประมาณแปดเก้าปีที่แล้ว
บอกว่าเนี่ยหนูแหวนให้ระวังอุบัติเหตุทางเครื่องบิน
ตอนนั้นเนี่ยเหมือนหอระบบการบินเนี่ยส่งสัญญาณกันผิดอีท่าไหนไม่รู้
แล้วเครื่องบินเนี่ยมันกำลังจะประสานหน้าแบบกำลังจะชนกันกลางอากาศ
ชีวิตนางยังไม่อยากจะถามว่ามีแฟนครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ชีวิตนางคู่ครองของนางจะเกิดขึ้นไหมจะมีไหม

กลิ่มแล้วก็เรารู้สึกว่าผู้ชายเจ้าชู้เขามีเสน่ห์

ดวงชะตาแบบนี้ถ้าเกิดใครจะเป็นแฟนได้

ต้องถึงเนื้อถึงตัวปล้ำเลย
อาจารย์พูดอย่างนี้หนูว่าไม่มีผัวเลยดีกว่า